คุณผู้ชมคราวนี้ต้องถามคุณผู้ชมแล้วก็คุณทัศนัยว่า
เคยเห็นคลองแห่งความรักไหมคะ?

ถ้าไม่เคยเห็นเดี๋ยวพาไปดูที่กระทุ่มแบน

ทนไม่ไหวแล้วกับพฤติกรรมที่เกิดขึ้น
นี่ไงแหม่มโพดำเขาก็เลยเอามาโพสต์
เพื่อที่จะช่วยแก้ปัญหาอีกทางให้กับชาวบ้าน
ชาวบ้านที่กระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร

แอบปล่อยน้ำเสียลงในแม่น้ำลำคลองแบบนี้

แต่มันเป็นสีนี้มันก็รู้ว่าเป็นน้ำเสียใช่ไหม
ชาวบ้านเขาเอามาโพสต์แล้วก็ระบุข้อความแบบนี้บอกว่า
เคยเห็นคลองแห่งความรักไหม
น้ำเป็นสีชมพูหวานแหววแต่มีพิษร้ายแรงแค่ไหน

รอบก่อนก็มีโรงงานเคยทำน้ำเน่า
ครั้งนี้เป็นอีกคลองหนึ่งซึ่งมีโรงงานแอบปล่อยน้ำเสียตอนกลางคืน
ไม่ผ่านการบำบัดชาวบ้านสุดทนแล้ว
ก็ควรจะสุดทนนะครับเป็นสีชมพูสักขนาดนี้นะครับ
ล่าสุดนายธีรพัฒน์คัชมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
นายวุฒิพงศ์สุภกวนิษฐ์ในอำเภอกระทุ่มแบนพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบริเวณครองคึกฤทธิ์นะฮะ
ที่ตำบลดอนไก่ดีอำเภอกระทุ่มแบนสมุทรสาคร
หลังได้รับแจ้งว่ามีการลักลอบแอบปล่อยน้ำเสียลงคลอง
น้ำในคลองนั้นเป็นสีชมพูแบบที่เห็นนะ
ทางยาวสักประมาณสองร้อยเมตรได้ช่วงค่ำของวันที่สิบแปดเมษายน
โดยจากการตรวจสอบพบว่าขณะนี้บริเวณลำคลองมีน้ำเป็นสีชมพู
แล้วก็เริ่มเจือจางลงบ้างแล้วครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ลงไปตรวจสอบนะหลังจากที่ชาวบ้านเขาร้องเรียน

ไปตรวจสอบที่โกดังค้าของเก่า
ซึ่งเป็นที่ล้างถังปั่นพลาสติก
ปรากฏว่าพบคราบสีชมพู
อยู่บริเวณที่ต่างของโกดังหลายต่อหลายจุด
อ่างน้ำรวมถึงที่พื้นปูนแล้วก็ท่อน้ำทิ้ง
ยังมีคราบสีชมพูติดอยู่บริเวณปลายท่อด้วย
มุทรสาครบอกว่าโรงงานนี้รับกระป๋องพลาสติกรีไซเคิล
บรรจุสีเข้ามาโม่แล้วก็บดจากการตรวจสอบเบื้องต้นน่าจะเป็นโรงงานแห่งนี้แหละ
เพราะว่าสีชมพูที่พบเนี่ยที่พบในน้ำนะอืม
เป็นสีเดียวกับที่พบในพื้นที่ของโรงงาน ประกอบกับทางโรงงานที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย
ก็เป็นโรงงานเถื่อนคือไม่ได้รับอนุญาตด้วย
ดังนั้นจึงต้องมีการสั่งปิดโรงงานแห่งนี้ไม่ให้ดำเนินการใดทั้งสิ้น
และต้องส่งดำเนินการคดีในฐานะไม่ขออนุญาตส่วนการรับผิดชอบทางโรงงานนั้น
ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการของกฎหมายแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วย
ที่เราเห็นก็คือว่าเราพบแล้วว่า
ตั้งขึ้นมาโดยไม่รับอนุญาตนะครับแล้วมีเครื่องจักรด้วยนะครับ
ซึ่งเครื่องจักรเนี่ยต้องขออนุญาตอุตสาหกรรม
ซึ่งทางอุตสาหกรรมเนี่ยเมื่อสักครู่ผมได้สอบถามแล้วก็ตรวจสอบแล้ว
พบว่าที่นี่ไม่ได้ขออนุญาตดังนั้นนะครับในเบื้องต้นก็คงต้อง ปิด
ก็คือระงับ โรงงานนี้ไม่ให้ดำเนินการใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ทีนี้ก็ไปสอบถามผู้ประกอบการโกดังค้าของเก่า
ก็คือนางสาวสุภานิษฐ์จันสว่างเธอบอกแบบนี้บอกว่า
พลาสติกที่นำมารีไซเคิลมีคนส่งมาให้
โดยที่ตัวเธอเองก็ไม่รู้ว่าภายในบรรจุสีอะไรเอาไว้
ซึ่งเมื่อนำมาโบ้บดแล้ว
จึงทำให้มีสีปนเปื้อนลงไปในท่อน้ำทิ้งแล้วก็กลายเป็นสีชมพู
ส่วนน้ำที่ไหลออกไปในคลองจนกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนั้น
ก็น่าจะมาจากน้ำในบ่อพักน้ำเกิดล้นขึ้นมา
เธอเองบอกว่าก็เพิ่งรู้เมื่อเช้านี้นี่เองว่ามีการปล่อยน้ำสีชมพูลงไปในคลอง
จึงบอกว่าอยากขอโทษปกติตั้งแต่รุ่นแม่ทำกันมา
ก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แล้วก็ไม่เคยทำแบบนี้ด้วย
ตัวเองบอกว่าก็ยอมรับผิดทุกอย่างล่ะ